ช่วงนี้ยังมีข่าวสารมาบอกต่อกันหน่อย
บอกต่อกันเรื่องของคุณโจร
บ้านหลังนี้ที่จังหวัดขอนแก่น
เขาบอกว่าโดนขึ้นมาห้าครั้งแล้ว

เจ้าของบ้านก็เลยเขียนไว้ที่ข้างบ้าน

บ้านนี้ไม่มีเงินไม่มีทองให้ขโมยแล้ว

สีแดงชัดเจน
คุณพัชริญญาศรีล้อมนะคะ
ได้นำสเปรย์ไปพ่นข้อความข้างกำแพงบ้านของตัวเองเลย
บอกว่าบ้านนี้ไม่มีเงินไม่มีทองให้มา

บ้านหลังนี้อยู่ในหมู่บ้านร่ำรวยกาเด้น

ตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองขอนแก่นนะคะ
แต่ลูกบ้านบอกว่าจะจนลงก็เพราะโจรเนี่ยนะ

เพราะว่ามีโจรมางัดบ้านแล้วก็ขโมยทรัพย์สินไป

แต่ว่าไม่สามารถจับคนร้ายแล้วก็นำมาดำเนินคดีได้ค่ะ
นางสาวพัชริญญาเล่าว่าตั้งแต่อยู่บ้านหลังนี้มา
เคยถูกคนร้ายขโมยทรัพย์สินไปแล้วหลายครั้ง
พฤติกรรมคนร้ายกลุ่มนี้จะก่อเหตุช่วงกลางวันหรือกลางคืน
เข้าไปงัดแงะตามหน้าต่างและก็ช่องระบายลมนะคะ
หากบ้านหลังไหนมีเหล็กดัดจะใช้อุปกรณ์ตัดเหล็กจนขาด

เหล็กดัดมีก็ไม่ช่วยอะไรนะคะ
แล้วก็งัดหน้าต่างเข้าไปในบ้านขโมยทรัพย์สิน
โดยเฉพาะเงินสดคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กและโทรศัพท์มือถือ
ในหนึ่งเดือนที่ผ่านมาขึ้นไปแล้วสามครั้ง
แม้แต่ละครั้งจะได้ทรัพย์สินไปไม่มาก
แต่ว่าตัวเองต้องไปเสียเงินค่าซ่อมแซมบ้าน
ที่ถูกงัดจนเสียหายเพราะว่าเขางัดทั้งหน้าต่าง
หน้าต่างก็พังตัดเหล็กดัดเหล็กดัดก็พัง

อกจากนี้คนร้ายได้ก่อเหตุลักษณะเดียวกันกับเพื่อนบ้านบริเวณใกล้เคียงด้วย

รวมแล้วทั้งหมดนี่กว่าสิบครั้ง
วาดเอาทรัพย์สินไปเป็นจำนวนมาก
ก็ขอร้องค่ะขอร้องให้คุณตำรวจนั้นเร่งติดตาม
จับกลุ่มตัว คนร้าย ขอร้องค่ะ ขอร้องนะคะ คุณตำรวจช่วยจับขโมยให้ด้วยนะคะทำเสียงขอร้องหน่อยสิ ขอร้องนะคะ

ขอร้องคุณโจรนะคะ
อย่ามาเลยหมดแล้วเออนะครับ